เป็นบ้านที่อยู่ในผืนดินเดียวกันพื้นที่เดียวกันที่ดินเดียวกัน

ทีนี้ฝั่งของน้องสามีเนี่ย

เพราะว่าพี่ชายเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ไม่รู้วันนี้มันยังไงถึงขั้นแบบไปกระโดดถีบกันเลยนะฮะ

อ่าไม่ถีบแล้วนี่กระโดดเตะฟาดเขาเลยแบบ

นี่

เป็นบ้านพักหลังหนึ่งที่ราชบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ

หลังจากนั้นก็เป็นการโวยวายต่อว่าด่าทอกันนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับ โอ้โหดูสิ
จอดรถหน้าบ้านเท่านั้นแหละเจอเข้าไปเลยฮะยังมีกล้องวงจรปิดของบ้านตรงข้ามนะครับ
ที่บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้เหมือนกัน นี่ บ้านตรงข้ามนะฮะ
ฮะก็แทบจะเป็นมุมเดียวกันนั่นแหละใช่ไหมฮะแต่จะเห็นอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับ
นี่ฮะ แต่จะมีรั้วบังหน่อยนะครับ
แล้วก็มีการนี่ชี้มือชี้ไม้โวยวายใส่กันอันนี้เป็น
มุมในบ้าน นี่ฮะคนเดิมนั่นแหละ พี่คนดีคนเดิมเมื่อกี้นี้
พังรั้วกั้นกลางอย่างที่บอกที่ดินเดียวกันแต่มีบ้านอยู่สองหลัง
วันนี้ไม่รู้พี่เขาโมโหอะไรแต่อันนี้คนละวันนะ
ที่กระโดดเตะเนี่ยเมื่อวานตอนเที่ยงอันนี้อีกวันหนึ่งนะฮะ
เป็นวันอื่นนะครับ อันนี้กระโดดเตะ
ค่อยดูไปนะฮะภาพเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ
ดูคลิปที่ลูกสาวของผู้เสียหายเอามาโพสต์ตรงนี้แล้วเนี่ย
ดูที่เธอลงข้อความเอาไว้หน่อยนะฮะ
ลูกสาวของผู้หญิงที่ถูกกระโดดเตะเนี่ยฮะ
บอกรังแก่จนแม่อยู่บ้านไม่ได้ครั้งนี้วิ่งมากระโดดถีบแม่
เธอลงว่าถีบอะนะ และไม่ใช่ทำครั้งแรกทำมาหลายครั้ง
สภาพรั้วก็ฝีมือเขานะฮะรั้วที่เห็นพังไปแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ
คือที่ออกไปกระโดดเตะเขาหน้าบ้านเนี่ยแต่ว่ารั้วพังไปแล้วนะ
ซึ่งรั้วที่ทำพังเนี่ยก็ฝีมือเขา
หน้าคนอื่นบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกกระทำ
คนที่ฟังทั้งหลายกรุณาดูพฤติกรรมนะ ว่ามันเป็นยังไง ค่ะ
เดี๋ยวท่านจะได้ฟังทั้งสองฝ่ายนะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปนะครับ
รั้วบ้านนะครับทุกผู้ชมครับที่ดินตรงนี้เนี่ยเนื้อที่แปดสิบเก้าตารางวา
จะมีบ้านอยู่สองหลัง
ปลูกอยู่ในเนื้อที่เดียวกัน
ปลูกแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวา อ่าแยกอย่างชัดเจน นี่รั้วรั้วนี่ ค่ะ
ล้มอยู่แบบนี้นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยลูกสาวเจ้าของบ้านบอกว่า
จะมีรั้วสีขาวอันนี้เนี่ยที่จะกั้นระหว่างที่ดินของบ้าน
ทั้งสองหลังเอาไว้ ภาพนี้นี่คือยี่สิบสี่กรกฎาคม
ตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่ยังไม่ได้เอารั้วขึ้นกันเลยนะ
ค่ะคุณผู้ชมบอกโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นพังรั้วจนตัวเองหน้าทิ่ม
หัวขมัมลงไป ไม่รู้ตอนนั้น เป็นยังไงดื่มเดิมอะไรหรือเปล่า
คือยี่สิบสี่กรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้เดินมาพังรั้ว
นะฮะจนล้มระเนละนาด แล้ววันนั้นน่ะยังไม่จบนะฮะ
ลูกสาวของบ้านทางฝั่งนี้เนี่ยที่แม่เขาถูกกระโดดเตะ
บอกนี่เห็นไหม อ่า นี่อานะเป็นน้องชายพ่อ นะเธอบอก ยืนนี่ ค่ะ
ถกกางเกงแล้วเดินข้ามรั้วมาคุณเขมสอน ต้องพึ่งสติ๊กเกอร์ช้างอีกแล้ว
ค่ะ ปัสสาวะฮะ โอ้พอเห็นคลิปนี้มิ้วสงสัยเพิ่มไปอีกว่า ว่า
เมาหรือเปล่าอะพี่อุ๋ยคนไม่เมาทำอะไรอย่างนี้ได้เหรอ
ไม่น่าสืบเลยนะเนี่ยใช่ไหม ไม่หมาแถวนั้นไปไหนหมด
หมาไม่กล้าอยู่มันหมาเออหมาหายไปไหนไม่รู้ กลัวมันจะมาง่ำงวงช้างเลยกันเนี่ยผมเนี่ย
เออนี่ฮะอันนี้ฝั่งหน้าบ้านผู้เสียหายแล้วพี่เขาก็ไป
นี่พี่เขาถ่ายคลิปด้วยหรือเปล่าเนี่ยเห็นเขาถือมือถือมาด้วยนะ ค่ะ
ส่งเสียงเอะอะตะโกนโวยวายเสียงดังลั่นไปหมดถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เราได้คุยกับทางฝั่งของผู้เสียหายนะ คนที่โพสต์คลิปเนี่ยคือลูกสาวของเธอ
คนที่ถูกกระโดดเตะเนี่ยนี่คือนี่ฮะ ถ้าตามศักดิ์แล้วก็คือพี่สะพ้ายของคนที่มากระโดดเตะเธอ
เธอบอกว่าเธอเป็นสะพ้ายของบ้านนี้ผู้ชายในคลิปคือน้องสามี ส่วนสามีเธอเสียชีวิตไปแล้ว
สามีเธอเนี่ยกับเธอก็อยู่บ้านหลังด้านในนี่แหละ ที่ว่าถูกพังรั้วเนี่ย
ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือบ้านของน้องสามี อยู่ใน พื้นที่เดียวกันที่ดินเดียวกัน ค่ะ
ทีนี้พอสามีเธอเสียชีวิตไปเธอก็ยังอยู่ที่บ้านสามี ก็อยู่รวมกับครอบครัวของน้องของของน้องสามี
ก็อยู่แบบนี้นะฮะ ที่ดินนี้เป็นที่ดินมรดกความจริงแล้วมันจะต้องแบ่งสี่ส่วนให้กับญาติพี่น้อง
ในส่วนของสามีเธอเนี่ยสามีเธอเสียชีวิตไปแล้ว เขาก็มีการส่งมอบกันมอบฉันทะอะไรกันเนี่ย
ให้กับลูกสาวคนโตของเธอนะฮะญาติพี่น้องก็คุยกันเรียบร้อย
ลูกสาวของเธอไม่ได้มาอยู่ก็ให้เธอเนี่ยเป็นคนดูแลให้
เธอมาอยู่เนี่ยเธอไม่ได้หวังจะฮุบที่ดินนะไปถูกเข้าใจผิดว่าจะมาฮุบที่ดิน
แล้วที่ผ่านมาเธอบอกเธอถูกข่มขู่คุกคามมาโดยตลอดจนเธออยู่บ้านของสามีไม่ได้
ต้องไปอยู่ที่อื่น ถามว่าแล้ววันเกิดเหตุที่ถูกกระโดดเตะจอดจักรยานยนต์หน้าบ้านมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
นี่คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราไป เธอบอกวันนั้นเนี่ยเธอต้องกลับเข้ามาที่บ้านสามี
เพื่อมาดูหมาเห็นไหมด้านในเนี่ยจะมีหมาอยู่หลายตัวอ่า
รั้วที่เอากั้นเอาไว้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาแบ่งแยกญาติพี่น้องอะไรกับทางฝั่งของพี่น้องของสามีนะ
แต่เธอกั้นเอาไว้เพื่อเลี้ยงหมาไม่ให้หมาเนี่ยมันไปสร้างความวุ่นวายให้กับเขา
ก็มาถูกล้มถูกพังรั้วไปแล้ววันนั้นจะมาดูหมาจอดจักรยานยนต์หน้าบ้าน
พุ่งเข้ามาเลย เออกระโดดเตะเลยเธอบอก ค่ะ
เขาพูดกับคนอื่นมาตั้งหลายครั้ง เขาเขาคุกคามมาตลอด
เห็นเห็นเข้าไปที่บ้านเห็นไอ้ที่เรากั้นหมาไหมแล้วก็กั้นส่วนแค่นั้น
แล้วบ้านมันมีตั้งสี่ส่วนที่ว่าแบ่งกันสี่สี่ส่วนมันก็ไม่ได้ไปล้ำที่ล้ำอะไรของเขา
เขาก็ถีบซะพังถีบพังแล้วก็แล้วก็แบบว่าจะทำร้ายร่างกายอะ
หลายครั้งเลยแล้วอยู่บ้านหลังนั้นอยู่ไม่ได้เขาไม่ฟังใครเลย
ใครพูดก็ไม่ฟังก็บอกแล้วก็พูดตั้งหลายหนแล้วว่าต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งกัน
ก็เป็นอย่างนี้ต้องหลายครั้งเวลามีพฤติกรรมไม่ดี
ลูกเมียแทนที่จะเตือนกลับเป็นไปทั้งบ้านเลยอะแจ้งความ
แจ้งเป็นสิบสิบคนแล้วแล้วเขาที่เขากาดไว้ทุกวันนี้เพราะเขาไม่เคยโดน
ก็บอกว่าแบบว่าเขาทำได้แค่นี้ไม่ได้เหตุเกิดซึ่งหน้า
นี่เธอบอกแจ้งความเป็นสิบสิบผลแล้ว อืม
แต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเขาบอกไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า ค่ะ
แต่เมื่อกี้กระโดดเตะปึ้งเข้าไปเนี่ยฮะ
แต่มันเพิ่งเกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานไงค่ะนะฮะส่วนตอนอื่นนี่ก็มันก็นี่ฮะ
นี่อันนี้เก้ากุมภานี่เอ้าคุยกับคุณพี่เขาหน่อยนะ
ที่กระโดดเตะเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับน้องชายสามีของผู้เสียหาย
นี่คุณระวีการก็ตามจนเจอนะฮะเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขานั่งดื่มเหล้าอยู่ในบ้าน
อ่าได้ยินเสียงคนเนี่ยเปิดประตูรั้ว คิดว่าขโมยคุณเข็มมาสอน
เหรอคะ เออนี่ฮะ คือคิดว่าขโมยอะพอวิ่งออกไปก็เลยวิ่งไปเตะขโมยเลย เอ้า
ส่วนเรื่องที่ว่ามีปัญหาส่วนตัวอะไรกับพี่สะพ้ายหรือเปล่าอ้าวเขาบอกเขาไม่ขอตอบนะฮะ
อ๋อพี่นึกว่า
ขโมย อ๋อหนูก็ขโมย แล้วก็พี่นั่งเมาอยู่ตรงนี้นั่งกินเหล้าอยู่เนี่ยเมาเมาอยู่
คนเมาอยู่ที่เปิดตู้มากูก็โลกเตะเลยเนี่ย
พี่ไม่ได้ไปซ้ำมันมีพี่เต้นทีเดียวอืม
วจก็มาแล้วตำรวจก็จะกลับแล้วแล้วโดนไหมคะพี่
ไม่โดนไงไม่โดนโดนประตูโดนที่นะแตก
พี่อยากให้มันอยู่จะตายเจอหน้ากันทุกวันที่ดีอืม
มันรู้ไปเลย มันไม่มึงไม่มาอยู่อะ
มึงมาเลี้ยงหมากูจะรู้ไหมกูมาเมาอยู่เนี่ย
อยู่ดีเปิดประตูตู้มกูก็เตะเอาดิ ครับ กูนึกว่าขโมยอะ
อ่านี่พี่เขาบอกเอาก็บ้านก็ไม่ยอมมาอยู่อะ
อยู่อยู่มาเขาก็ไม่รู้เขาคิดว่าขโมย แล้วเดินออกไปไม่เห็นเหรอคะ?
ไม่ได้มองก่อนที่จะถีบเหรอคะ เหรอคะ? พี่ก็บอกพี่ก็เมาอยู่
นี่คุยกับขอทรของเราผู้สื่อข่าวเราที่ราชบุรี ค่ะ
คือบอกทำไมไม่มาอยู่กับพี่สบายบอกจะอยู่ยังไงอะ
ทุกผู้ชมครับภรรยาของพี่ผู้ชายในคลิปนะครับ
บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ปัญหาเกิดจากสุนัขของฝั่งผู้เสียหาย
ฝั่งพี่สะพ้ายอะ นี่ มันชอบมากัดรองเท้ากัดข้าวของของฝั่งบ้านเธอ
นะเธอก็ไม่เคยว่าอะไรนะ
ทีนี้เนี่ยทางฝั่งของบ้านนั้นเขาเริ่มกั้นอนาเขต
ทั้งที่ความจริงที่ดินเนี่ยมันไม่เคยถูกแบ่งกั้น
ไอ้วันพังรั้วเนี่ย สามีเธอเนี่ยเมา ก็แบบแหมมันอัดอั้นตันใจไง
อยู่มาไม่เคยกั้นอนาเขต แล้วพี่สะพ้ายมากั้นอนาเขต

เขาจงใจจะไม่เก็บเพื่อจะบอกกับคนอื่นว่า ตรงนี้คือสิ่งที่คนทางนี้ทำร้าย
แต่คุณถามว่าก่อนที่เขาจะทำร้ายคุณเนี่ยคุณทำปฏิกิริยาอะไรใส่เขาบ้าง
แววตาเป็นยังไงบ้างคุณไม่เคยพูดเข้าใจไหมคะก็เหมือนอย่างเงี้ย
เดินเข้ามาบางทีก็ทำหน้าทำตาใส่แล้วก็คุยกันเสียงคุยกัน
จนให้ทางนี้ใช่ค่ะเหมือนปั่นประสาทยั่วยุเพราะรู้อยู่ว่าเกม
ไม่รู้ว่าเขาจะเคลียร์กันยังไงนะสองครอบครัวนี้นะ
เราก็สอบถามไปยังสพเมืองรัชบุรีนะครับเจ้าของท้องที่บอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิปที่ทางฝั่งของหลานสาวของคนที่ไปกระโดดเตะเนี่ย
เขาเอาคลิปไปลงอะเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับคุณแม่เขาเนี่ย
แต่ว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความอะไรกันนะฮะค่ะ หวังว่าจะพูดคุยกันได้เนอะ